ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเริ่มกันแล้วค่ะสำหรับงานนมัสการองค์พระธาตุพนม
เก้า วัน เก้า คืนที่จังหวัดนครพนมนะคะเป็นงานบุญใหญ่ที่
พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศค่ะอยากจะไปร่วม
แต่ว่าที่สำคัญปีนี้ช่วงเย็นของทุกวันนะคะ
เก้า วันนี้ก็จะมีการรำบูชาพระธาตุพนมค่ะ งานนมัสการองค์พระธาตุพนม
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
มีประชาชนมาร่วมงานจำนวนมากค่ะสามวันมาแล้วนะคะ
ซึ่งงานก็จะจัดขึ้น เก้า วัน เก้า คืน สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ปีนี้ค่ะพิเศษสุดก็คือที่อำเภอธาตุพนมร่วมกับเทศบาลตำบลธาตุพนม
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือการรำบูชาพระธาตุพนมในช่วงเย็นของทุกวัน

ก่อนที่จะนำเวียนเทียนองค์รอบพระรอบองค์พระธาตุพนม
เพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ
เพื่อที่จะได้ร่วมกันชื่นชมพิธีสำคัญรำบูชาพระธาตุพนม
เพราะว่าปกตินะคะจะรำบูชาเฉพาะวันออกพรรษาวันเดียว

แต่มีการนำมาจัดแบบนี้ทุกวัน เก้า วันเต็ม
รวมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมรำถวาย

นอกจากจะจัดเจ้าหน้าที่นางรำสวยมารำบูชาแล้ว
ประชาชนก็ร่วมได้ด้วยนะคะเหมือนที่ในภาพที่เห็นนะคะ

กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะ
ทำบุญถวายเครื่องสักการบูชา

รวมทั้งมหรสบตามประเพณีต่างๆด้วยค่ะ

จะมีประชาชนทั่วทุกสารทิศทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาว
มาทำบุญวันละเกือบแสนคนนะคะโดยเฉพาะคืนสุดท้ายค่ะ
ที่จะตรงกับวันมาคบูชาพอดีคาดว่าจะมีประชาชนมากกว่าหนึ่งแสนคน
มาร่วมงานส่งผลดีแน่นอนนะคะต่อภาคเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
แต่ละปีสรุปตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในจังหวัดนครพนมเฉพาะงานนี้นะคะ
สะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทปีนี้ก็คาดว่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ
วันเต็มนะคะย้ำคุณผู้ชมค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
โดยเฉพาะคืนสุดท้ายซึ่งเป็นคืนที่ตรงกับวันมาคบูชาค่ะ